ท่านผู้ชมครับเรื่องของแก๊งพระทุดงเนี่ยมีชาวบ้านไปเจอแถวเพชรบูรณ์
ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากกันบอกนี่ตามไล่ถ่ายคลิปเลยนะ
เพราะว่าเจอกับตัวเองก่อนแล้วก็เริ่มแปลกใจว่าเอ๊ะตกลงพระจริงหรือพระปลอมนะครับ
สุดท้ายเนี่ยย้อนกลับมาดูเอ้าเจออีกแล้ว นะ ค่ะ
พฤติกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูคลิปที่คนที่เขาผ่านทางไปเขาถ่ายไว้ก่อนนะครับ
เอาน้ำให้เลี้ยว เดียวตา เออก็ทำบุญแล้ว ดู เรียบร้อยพระเอ้ยพระ มา ล่างนู้นอยู่ตรงนู้น นี่เราองล่างนี่แหละ นู่นนั่ง

ของที่เดินตามนั่นแหละ
สามองค์นะ เรียบร้อยแล้วพระเอ้ย หนูพระยืนแกล้งเลยติ๊ก นึกว่าจะไป เออ

คือเจ้าของคลิปนี่วนรถกลับมาถ่ายนะฮะ

พระทุดงข้างถนนเส้นเพชรชบูรณ์เนี่ยครับ
ตอนนั้นกำลังขับรถระหว่างทางจะไปภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
คือเจ้าของคลิปบอกว่าตอนที่ขับรถผ่านมาเจ้าของคลิปคือคุณอภิรดีนะฮะ
บอกเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยขับมาจากเขาค้อจะไปภูทะเปิกเพชรบูรณ
ระหว่างทางพระทุดงสามรูปนี้ ยืนอยู่ริมถนนแล้วโบกรถ โบกรถ
ขอติดรถไปลงกลางทางด้วยเอาก็รับไปให้ติดรถไปด้วย
พอไปถึงจุดที่พระจะลงเนี่ยนะฮะจอดรถให้พระลง
พระทุดงสามรูปนี้ถามว่าเอาโยมไม่ทำบุญหน่อยเหรอ
เขาก็เลยทำบุญไปสองร้อยบาท ทำบุญไปสองร้อย
พระพูดตอบกลับมาบอกว่านี่มากันสามรูปนโยม
ก็คงจะเอาหกร้อยหรือยังไรนะคนในรถบอกโอ้โหหลวงพ่อ
มีเงินติดกระเป๋าอยู่เท่านี้จริง ก็ให้ไปเท่านั้น
แล้วก็ขับรถไปต่อทีแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่มีน้องสาวที่มาด้วยกันบอกพี่หน้าคุ้น
เหมือนเคยเห็นในข่าวพวกแบบแก๊งพระทุดงเรียรัยอะไรหรือเปล่า
วันรุ่งขึ้นขากลับจากภูทะเบิกก็เลยติดใจ
เลยย้อนกลับมาดู ขับรถย้อนมาคุณเขมสอนเห็นเหมือนเดิมเลยฮะนี่
คันนี้เขาก็เหมือนกับโบกรถแล้วเขาก็จอดรับจอดรับ
ไปถามเขาว่าเออเกิดอะไรขึ้นเขาบอกพระทุดงนั่นน่ะ
กำลังขอให้ทำบุญค่าซื้อกรดเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าทางรถคันนั้นเขาก็มีเงินสดในกระเป๋าแค่สอง
ก็เลยทำบุญไปแค่สองร้อยก็เลยคุยกันว่าโอ้โหไม่ใช่ละ
ค่ะ ก็ติดรถเราจากตรงนี้เมื่อวานนี้
ก็ต้องไปลงไปลงด่านหน้าแล้วไงใช่ไหม
แล้วมาอยู่จุดเดิมอีกวันหนึ่ง

พฤติกรรมเหมือนเดิม ทำบงทำบุญค่ะ
ซื้อกรดอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย

น้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจอแบบนี้
ยืนโบกเอาขวดน้ำยืนโบกอยู่ริมถนนอะไรอย่างเงี้ย น้องกับเพื่อนก็ทำบุญกันไป
แต่ตอนนั้นขอให้ช่วยทำบุญซื้อรถเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ตอนแรกก็แบบเอออนุโมทนาบุญไปแล้วว่าเออทำบุญอะไรอย่างนี้
ตอนหลังก็มากลายเป็นเรื่องตลกขบขันแล้วก็แบบเรื่องสงสัยจะโดนต้มกันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเราไปถึงเนี่ยรถคันสีแดงเนี่ยเขาทำบุญไปเรียบร้อยแล้ว อืม
ทำบุญอยู่ด้านหน้าเราไม่เห็นว่าเขาทำบุญอะไรใส่อะไรลงไปบ้างแต่
พี่ผู้หญิงที่ที่มากับรถคันนั้นกับพี่ผู้ชาย
เราตะโกนเรียกเขาแต่เราอยู่บนรถของเราเราไม่ลง เพราะว่าพระก็แบบ
มาว่าเป็นพระที่เรียรายเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเขากับเราตั้งใจทำ
คือเจ้าของคลิปเขาก็ไม่แน่ใจว่าพระจริงหรือพระปลอม

แต่ผมก็สันนิษฐานส่วนตัวพระปลอมไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน
เพราะพระจริงคงไม่มาทำอะไรแบบนี้ค่ะ

ที่วัดเป็นหลักเป็นแหล่งนะฮะไม่ใช่มาอยู่ริมถนนแบบนี้
แล้วเหตุการณ์ที่เคยมีก่อนหน้านี้
แล้วทางเจ้าของคลิปเขาบอกเขาจำข่าวได้
เคยมีข่าวคนขับรถบรรทุก
เส้นถนนสายเอเชียอ่างทองสิงห์บุรีขาขึ้นภาคเหนือ
จะเจอพระทุดงมาโบกรถอยู่เป็นประจำ

โบกรถแล้วก็ขอเงินทุกวันติดรถบ้างขอให้ช่วยทำบุญบ้างเจอทุกวัน
คราวนี้เขาบอกเขาเจออย่างนี้พอเขาย้อนกลับมาดูวันรุ่งขึ้นเจอเหมือนกันเลย
ก็เลยฝากบอกว่าเออระวังกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
หรือว่าทางตำรวจทางหลวงก็บอกว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยก็แจ้งได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งเก้าสามนะฮะแจ้งได้เผื่อตำรวจจะมาช่วยดูให้
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะคนถ่ายคลิปค่ะ
ที่เขาโอ้โหอีกวันหนึ่งย้อนกลับมาดูที่จุดเดิมก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่แล้วพฤติกรรมแบบนี้
ก็คือถ้าเจออย่างนี้ผมว่าก็โทรแจ้งพี่ตำรวจทางหลวง
ถ้าเป็นพระจริงขอดูใบสุทธิอะไรต่างนานาถ้าใช่จริงเดี๋ยวตำรวจเขาก็รับไปส่งวัดให้
แล้วถ้าเป็นพระจริงแล้วมันมีพฤติกรรมแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้